เอาคำแรกอย่างที่ได้เกริ่นไปเรื่องของสภาพอากาศ
เราติดตามเรื่องของพายุฤดูร้อนกันก่อนคุณผู้ชมแต่ก็มีพัดถล่มหลายพื้นที่แล้ว
เดี๋ยวมาไล่ให้ดูว่าแต่ละพื้นที่เป็นอย่างไรนะฮะ
ไปดูที่ลำปางกันก่อนลำปางก็หนักเหมือนกันนะ
พายุพัดมาเนี่ยน้ำไหลเข้ามาแบบนี้ฮะ
เป็นน้ำป่าไหลหลากนะฮะไหลบากเข้าท่วมบ้านเรือนของประชาชน
คุณผู้ชมน้ำแรงมากแล้วก็บางจุดเนี่ยสูงกว่าหนึ่งเมตรทีเดียว

เกิดฝนตกหนักในพื้นที่ตำบลนายางอำเภอศพปราบที่ลำปาง
หลายชั่วโมงเลยครับนะก็ส่งผลให้น้ำป่าจากเทือกเขาสูงเนี่ย
ซึ่งอยู่ระหว่างรอยต่อของศพปราบกับเสริมงาม
ไหลเข้ามาท่วมบ้านเรือนของประชาชนนะฮะของชาวบ้านในพื้นที่ห้าหมู่บ้านนะ
ของตำบลนายางบางจุดเนี่ยน้ำสูงกว่าหนึ่งเมตรครับ
ส่งผลให้บ้านเรือนและทรัพย์สินของชาวบ้านเสียหายไปกว่ายี่สิบหลังคาเรือนนะ
หลังเกิดเหตุนายอำเภอศพปรับลงพื้นที่เลยไปสำรวจความเสียหายแล้วก็ไปช่วยเหลือชาวบ้าน
ดูสิฮะบางคนหมาเอ่ยอะไรเอ่ยมันก็ไม่มีที่อยู่นะ
ตัวเปียกก็ต้องไปอยู่ตรงบันไดชาวบ้านก็เละเทะไปหมดเลยนะครับ
พัดผ่านถนนสายประหลโยธินแม่สายเชียงบรายไป
ปู่ยี่หมู่สี่ไปถึงหมู่บ้านบ้านดงหมู่สิบสองที่ตำบลโป่ง
ผานะแล้วก็สายไฟฟ้าแรงสูงได้พาดตกไปบนหลังคารถที่
วิ่งผ่านไปผ่านมาบางคันเจอเต็มเต็มฮะโดนทับเสียหาย
ไปห้าคันเหมือนกันจากเหตุการณ์นี้ชาวบ้านห้าร้อยหลัง
คาเรือนตอนนี้ไม่มีกระแสไฟฟ้าใช้รถก็พังหลายคัน
นะฮะก็ต้องอยู่ระหว่างการซ่อมแซมกันต้องตั้งเสาใหม่
เพื่อเร่งจ่ายไฟให้กับชาวบ้านได้ใช้กันอย่างรวดเร็ว
ที่สุดนะครับ ยังอยู่ที่ภาคเหนือนะคุณผู้ชมที่เลยเอง
ฝนตกหนักฟ้าผ่าลงไปที่เถียงนาที่ไร่ข้าวโพด
ค่ะนะบนยอดภูเขาท้ายหมู่บ้านนะบ้านปางคอมนะฮะ
หมู่แปดตำบลโป่งอำเภอด่านซ้ายเป็นเหตุให้คนที่
อยู่ในเถียงนาเนี่ยเสียชีวิตหนึ่งรายชื่อว่า
บุญมาอินไข่อายุหกสิบปีถูกฟ้าผ่าลงที่หัวเลย
คุณเข้าขมับซ้ายอะฮะโอ้ยมีแผลสักห้าโอ้โหแค่แค่
ฟ้าผ่ามันก็หนักเนอะอันนี้ลงที่หัวเลยมันก็หนักมาก
เลยครับนะแล้วก็ที่บริเวณเถียงนาที่เสาไม้มีรอยฟ้า
ผ่าจนไม้มันฉี่ขาดเลยทีนี้ไปถามญาติเขาบอกว่า
ก่อนที่จะเกิดเหตุเนี่ยนะมีผู้ตายกับญาติหกคน
เขาไปฉีดพ่นยาที่ไร่ข้าวโพดจนกระทั่งฝนตกหนักมีฟ้าร้องฟ้าผ่าทุกคนก็หลบในเถียงนานะฮะ
แต่ผู้ตายเนี่ยเอาถังน้ำมันสองร้อยลิตรอยู่ใกล้ๆเนี่ยไปวางไว้ที่เสาไม้ที่จะขึ้นไปนั่งยองๆหลบฝนอยู่ครับ
จู่ฟ้าผ่าลงมาที่เสาอันนั้นพอดีเลย
ดังสนั่นหวั่นไหวผู้ตายก็ถูกฟ้าผ่าไปด้วย
ลงไปแน่นิ่งแล้วก็เสียชีวิตเข้าขมับซ้ายไปเลย
ส่วนญาติอีกห้าคนที่อยู่ใกล้กันปลอดภัย
เพราะว่าไม่ได้นั่งอยู่บนถังน้ำมัน
แต่คนตายเขาไปนั่งบนถังน้ำมัน
ทางญาติเองก็ไม่ติดใจสาเหตุการตาย
แล้วก็เอาร่างไปประกอบพิธีกันต่อไปนะครับ
ค่ะ ลมแรงแบบนี้ระมัดระวังนะคะ